ท่านผู้ชมครับ เรามีเรื่องของพระตรีมูรตินะฮะ
เราก็พยายามที่จะค้นหาความจริงให้นะครับว่าตกลงแล้วเอ๊ะยังไงกันแน่นะครับ
ที่เมื่อวานนี้คนไปแบบกราบไหว้บูชากันแบบเยอะแยะไปหมด เมื่อวานนี้ล้นห้างจริงนะคะ
ตกลงความเป็นมาแล้วเนี่ยเป็นองค์จริงองค์ไม่จริงแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวท่านรอฟัง
แต่นี่คือภาพเมื่อวานนี้ อันนี้งานตรุษจีนเยาวราชที่บอกประกาศไม่ต้องจัดยอมแพ้ไปเลยค่ะ
แต่ว่าทุกคนก็สวมใส่หน้ากากอนามัยนะทางพื้นที่เขาก็พยายามที่จะจัดระเบียบอะไรพวกนี้นะฮะ

เชื่อกันว่าองค์มหาเทพจะเสด็จลงมาจากสวรรค์เพื่อรับคำอธิษฐาน
โดยเฉพาะความสมหวังในเรื่องของความรักเนี่ยคือทุกวันพระฤหัสสบดี
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ช่วงเช้า
ถ้าช่วงค่ำก็เวลาตรงกันนั่นแหละแต่คือยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ
ทีนี้เมื่อวานทำไมถึงไปเยอะเพราะนี่ใกล้จะวันวาเลนไทย

วาเลนไทยปีนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมสิบสี่กุมภาพันธ์
ก็ไปขอเนื้อคู่กันว่าเออสองวันที่เหลือเนี่ยขอให้เจอเนื้อคู่
แต่วันที่เทพเสด็จลงมาเนี่ยตรงกับพฤหัสไง

เมื่อคืนก็เลยไปกันเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่พอเนี้ยคนไปกันเยอะแบบเนี้ยนะฮะปรากฏว่าก็มีเสียงนะ
จะเป็นทางด้านนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ที่มีความรู้ด้านนี้
เขาบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่นะ ใจเย็นหนุ่มใจเย็นสาว

นี่ไม่ใช่องค์พระตรีมุรตินะฮะนี่ฮะ
คือจากเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับอย่างหมอกาย
หลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางด้านเหล่านี้นะครับ
บอกว่าเห็นภาพคนไปบวงสวงพระตรีมูรติวันนี้เนี่ยมาก
แล้วก็ติดแฮชแท็กนี่ไม่ใช่พระตรีมูรติแต่คือพระสทาศิวะ
เรื่องนี้เราควรจบได้แล้วครับปราศทุกสายนักเทววิทยาทุกท่าน
สรุปตรงกันมานานแล้วว่านี่คือพระสถาศิวะ
หมอกายบอกว่าในทางเทวศาสตร์ไม่มีใครไปขอพรความรักกับพระตีมุรติ
หรือพระสถาศิวะเพราะไม่ตรงกับเทวานุภาพ
แล้วก็เปิดเผยบอกว่าเทวรูปนี้ ไม่สมบูรณ์ด้วย
เพราะว่าพระหัดสองพระหัดหลังเดิมทรงตรีและจักร
แต่เนื่องจากองค์ต้นแบบเป็นงานไม้แบบถอดได้ของจริงเลยศูนย์หาย
พอมีการสร้างใหม่เลยจำลองการสร้างแบบขาดเทพอาวุธ
ถ้าอยากขอพรเรื่องความรักที่ระบุตามตำราเทววิทยาหาไหว้ไม่ยาก
พระลักษมีนารายหรือพระกฤษณะพระแม่ราธาที่วัดวิศนุและวัดเทพมนเทียนนะฮะ
หรือเดินอีกนิดฝั่งตรงข้ามมีเทวาลัยพระลักษมีที่ห้างเกสรพลาซ่านี่โอเคมากๆ
อันนี้หมอกายบอก แล้วก็มีการเปรียบเทียบนะฮะอย่างอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็โพสต์บอกว่า
ใจเย็นครับหนุ่มสาวคนโสดทั้งหลายที่กราบไหว้กันไม่ใช่พระตีมุรติ
แต่คือพระสธาศิวะหรือพระศิวะห้าเสียน ภาพเปรียบเทียบเมื่อสักครู่นี้ท่านเห็นไปแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับแต่ทีนี้อย่างที่บอกนะฮะ เพื่อไขข้อข้องใจว่าเอ๊ะตกลงแล้ว
เพราะว่าที่ถามกันอยู่ทุกวันนี้คือตกลงใช่หรือไม่ใช่องค์จริงหรือองค์ปลอม
อดีตรัฐมนตรีด้วยนะฮะท่านนี้ท่านวิรุณใช่ค่ะซึ่งตอนถามไปเนี่ยคุณวิรุณก็ตอบเลยว่าอ๋อ
จริงพระเทวรูปพระตีมุรติที่เข้าใจกันอยู่ตอนนี้ผมเป็นคนสร้างเอง
คือจริงแล้วก็คือเหมือนกับว่ามีที่ปรึกสงปรึกษาอะไรอย่างนี้นะคะ
เขาเคยมาบอกว่าเออจริงก็สร้างไว้ก็ดีนะแล้วความตั้งใจของคุณวิรุณเองก็มองว่า
จะได้เป็นจุดรวมประชาชนจะได้มารวมตัวกันได้หรือว่ามากราบไหว้อะไรร่วมกัน
ก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างขึ้นมาทีนี้ก็มีคนบอกไงว่าเออก็สร้างพระตีมุรติ

คุณวิรุณเนี่ยบอกว่าเดิมเนี่ยที่เดิมเนี่ยเป็นวังเดิม

แล้วในวังเนี่ยตอนนั้นก็มีรูปปั้นของพระตรีมุรติ
ที่กราบไหว้บูชากันเพราะฉะนั้นก็เลยมีคนแนะนำว่า
เมื่อจะสร้างขึ้นมาเป็นห้างเนี่ยก็ควรจะสร้างพระตรีมุรติขึ้นมาด้วย
ซึ่งในช่วงเวลานั้นคุณวิรุณก็ยอมรับว่าก็ไม่รู้หรอกว่า
จริงแล้วควรจะมีรูปลักษณ์แบบไหนลักษณะแบบไหนอะไรยังไงบ้างเป็นองค์ประกอบ
ใช่ก็คือไม่ได้สันทัศน์ในเรื่องเทวรูปมากนัก
แต่มีอาจารย์สุชาติท่านมาแนะนำให้ซึ่งอาจารย์สุชาติท่านก็เสียชีวิตแล้วนะฮะ
ท่านก็เป็นผู้ที่สร้างโอ้โหหลายหลายสิ่งหลายอย่าง
พระพิคเนธพระอะไรแบบหลายที่นะฮะ
แต่คุณวิรุณยืนยันว่าอาจารย์สุชาติเนี่ยเป็นคนมาดูให้เรื่องพวกนี้

คือเอามาดูให้แล้วก็เลยเหมือนกับว่ามีการตกลงว่าจะสร้างกัน
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ถามที่วัดแขก
ก็สร้างเป็นแบบนี้ อ่า สร้างเป็นแบบนี้
แล้วก็จังหวะที่มีการตอนจะเริ่มสร้างเป็นทำเททองที่จะหล่อรูปเนี่ยนะคะ
ก็ให้พระจากทางฝั่งพุทธศาสนาเป็นพระสงฆ์

แต่ถ้าถามว่าใช่หรือไม่ใช่ถูกแบบมากน้อยขนาดไหน
คุณวิรุณบอกกับเราว่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่รู้หรอก
แต่ เมื่อคนเชื่อคนศรัทธามากราบมาไหว้ก็ไม่ใช่เรื่องอะไรเสียหาย ใช่ค่ะ

คือคนมาบอกกับผมกับลุงว่า พระตรีมูรติเนี่ยเป็นที่นับถือของ วัง
คือเป็นอยู่ในวังเพชรบูรณ์เนี่ย ทีนี้เมื่อผมมาสร้างเนี่ย
ท่านก็บอกคงจะอัญเชิญพระ เทวรูป ตรีมูรติเนี่ย มาเป็น
คล้ายๆกลับมาสู่ ที่เคยท่านเคยประทับอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เราก็บอกเออก็ดีเหมือนกันนะ
เพราะแถวนี้มัน สี่แรกประสุทธาประสงค์ครับมีพระพรหมแล้ว
แล้วตรีมูรติเนี่ย มาอยู่ในที่เดียวกันน่ะ ก็อาจจะดี
อย่างนั้นน่ะ ก็เลยสร้าง

แต่ว่าถามว่าพระตรีมูรติเนี่ย รู้ประวัติไหมว่าเป็นยังไง
ก็รู้แต่ว่าเป็นพระศิวะ พระวิศนุ แล้วก็พระพระพรหม

เราก็ปรึกษา ผู้จัดการวัดแขกนะฮะ เขาก็
เขาก็ยินดีมาทำพิธีให้
เราก็ไปไปเททองทำนู่นทำนี่ขึ้นมา

หัวมุม แต่ ภายหลังเนี่ย ค่ะ
เขาก็ได้อัญเชิญไปอยู่ที่หน้าอีเซตันหรือหน้าแถวประตูน้ำ
คือคุณวิรุณบอกว่าตอนที่ทำพิธีเททองเนี่ย
เป็นพระสงฆ์จากฝั่งพุทธมาทำพิธีให้ปลุกเสกให้

ปรากฏว่าทางฝั่งวัดแขกมีพระจากอินเดียมาทำพิธีพอดี
เขาก็เห็นว่าที่นี่เพิ่งจะสร้างเทวรูปเสร็จ

เขาก็เลยเอาพระจากอินเดียมาทำพิธีให้ตั้งสองสามปี
แล้วคุณวิรุณก็บอกว่าตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรนะ
ซึ่งการไขข้อข้องใจเรื่องนี้นะ
ทีมข่าวเราก็เลยไปสอบถามครูพรามอัธวัฒน์อัธวัฒน์
โดยท่านก็บอกว่าจริงแล้วพระตรีมุรติมีปางหรือหน้าตายังไงเนี่ย
ไม่มีสูตรตายตัวและไม่มีคนรู้
ไทยก็สร้างแบบหนึ่งอินเดียก็สร้างแบบหนึ่ง
อย่างพระตรีมุรติในอินเดียจะเป็นการสร้างปางองค์ยืนสี่องค์
อิริยบทต่างแล้วก็มีสัตว์บริวารอยู่ข้างกาย
ส่วนแบบไทยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับครูพรามเลยว่าจะสร้างให้หน้าตาแบบไหน

บางคนเนี่ยก็บอกว่าถ้าสร้างแบบอินเดียจะดูน่ากลัว
เดี๋ยวคนไม่กล้ากลับไหว้อะไรยังไงหรือเปล่า

ถ้าคุณเอาตามตำราเป๊ะแล้วที่ตำราใครเขียนล่ะจริงไหมฮะ

มันยังมีการถกเถียงกันอยู่อย่างนี้
มันไม่มีมันเป็นมันคือความเชื่อเราเอาความเชื่อความศรัทธาเป็นหลักดีกว่า
ถ้าความเชื่อความศรัทธาของเขาเนี่ยไม่เดือดร้อน
ไม่ทำให้ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ล่ม คนไปเยอะจัด
แล้วไปทำให้ให้ล่มสลายขึ้นมาอะไรอย่างนี้
เราต้องดูว่าคนไปด้วยความศรัทธาไปด้วยความไปด้วยความเชื่อว่า

อืมตำราในอดีตเนี่ยมันก็ปั้นคล้ายกัน

อินเดียนี่คือแยกเลยแยกเป็นองค์เลย
จริงแล้วมันมันต้องอยู่ที่การสร้างเทพเนี่ยมันเป็นองค์สมมุติหมดนะ
เทพพระพิฆเนศทำไมมาตาเป็นแบบนี้นึกออกไหมครับนะฮะนะบางทีเทพพระพิฆเนศเตะบอลยังมีเลย
นี่คือการสมมุติขึ้น เป็นความ ครูพราหมณ์บอกนะคะให้ตัดเรื่องใช่ไม่ใช่ออกไปเอาที่สบายใจดีกว่า เราส่งทีมข่าวลงไปวันนี้นะที่ลาน่าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะก็ปรากฏว่ายังมีคนไปกราบไหว้ แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่สนใจหรอกว่ามันใช่ไม่ใช่อย่างไรอะนะคะ เขาก็บอกว่าก็ถ้าเขาทำเขาไหว้ขอพรแล้วเขาสบายใจ ครับ
เนี่ยเขาก็โอเค ซึ่งเราได้คุยกับนางสาวปิยธิดาวันใจวัย ยี่สิบสาม ปีค่ะ เธอบอกว่าเธอไม่ยึดติด แล้วเธอไม่สนใจกระแสดราม่าด้วยว่าตกลงจะใช่ไม่ใช่เรื่อง
ความรักเกี่ยวไหมอะไรยังไงเธอบอกว่ามันขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคลกันมากกว่าค่ะ
สำหรับหนูมันเหมือนแบบเป็นการการศรัทธามากกว่าค่ะ
คือถ้าเกิดเราใจเราศรัทธาเนี่ยเราก็เชื่อว่าท่านมีจริง
จะใช่หรือไม่ใช่ถ้าเราศรัทธามันก็ใช่ค่ะ
ใช่ก็ยังเชื่อก็ยังศรัทธาอยู่ใช่ค่ะ
มันก็มีหลายคนนะคะพี่ที่พูดถึงว่าเขามาขอพรแล้วเขาได้จริงนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็อยู่ที่ความเชื่อของคนด้วย
หนูก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าเขาสร้างปาร์ตี้อะมันก็ต้องเป็นปาร์ตี้ใช่ไหมอะ
ก็ตรงนี้ป้ายเขาก็บอกว่าพระตี
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ

มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะถ้าเขาคิดว่าอย่างนั้นก็แล้วแต่เขา
แต่ถ้าคนที่เขาเชื่อเขาก็มาไหว้ตามปกติค่ะ
อันนั้นเขาเป็นปลาของอินเดียหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้อะค่ะ
แต่ว่าตรงนี้หนูก็คิดว่าเขาเป็นวัตตีนะเพราะว่าเขาก็สร้างมาตั้งนานแล้วนะ
คนสร้างนะเจาะจงเป็นพระตรีอยู่แล้วไงครับสร้างเป็นเป็น
เขาเองอะครับมันก็เลยประมาณนี้ครับพี่ มันอยู่ที่ความเชื่อ ถ้าเขาไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีคนเชื่อเยอะ ขอขอได้ได้กันทุกคนนะก็เกือบทุกคนนะพูดง่าย ๆคนที่มาขอก็สมหวังเยอะนะเกี่ยวกับความรัก ยิ่งวัยรุ่นนะมาขอส่วนละอกหัก